ย่าเยอะอะไรก็ลกมันหมดเลยช่วยกันเก็บแล้วกันนะ
อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
แม่พอฝนตกลงมาแบบนี้ไม่ใช่แค่ต้นไม้
เราที่เจริญเติบโตย่าอะไรก็ขึ้นรกไปหมด

แต่วันนี้พื้นที่ไหนที่จะฝนตกบ้าง

วันนี้เห็นว่ากลุ่มเมฆฝนเริ่มปกคลุมหนาทึบหลายพื้นที่

ไล่ลงมาภาคกลางแล้วก็แนวตะวันตกของประเทศไทยนะคะ
ตอนนี้ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนชุ่มฉ่ำแบบนี้
ก็ยังคงเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ที่ยังคงหอบเอาความชื้นจากทะเลอันดามันเนี่ยขึ้นฝั่งมา
ขณะเดียวกันมีห่อมฝนบริเวณลาวและเวียดนามนะคะ

ยังคงอยู่บริเวณดังกล่าว
เมื่อกลุ่มฝนเนี่ยนะคะเกาะกลุ่มกันบริเวณนั้น
ดึงลมไปทำให้บริเวณที่ถูกพัดผ่านเนี่ย

ถ้าดูจากโมเดลนี้จะเห็นว่านอกจากสีขาวที่เป็นเมฆแล้ว
สีที่เปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าสีชมพู
จะเกาะกลุ่มกันเป็นจุดเป็นหย่อม

ก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่
และขณะที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสิงห์บุรี
ตอนกลางใกล้เฉียดกรุงเทพนี่แหละค่ะ

เอาให้ชัดเจนดูจากโมเดลของเวนดี้แล้วกันค่ะคุณผู้ชม

ส่วนใหญ่แล้วเริ่มฟอร์มตัวค่ะ
เกาะกลุ่มกันมาแล้วก็จะมีแม่ห้องศร
ที่เป็นห่อมแดงโผล่ขึ้นมาเด่นกว่าเพื่อน
มีแถบภาคตะวันออกภาคกลางนะคะที่มีฝนกระจายเบา
ส่วนช่วงบ่ายไปแล้วเริ่มปกคลุมทั่วประเทศไทย
เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ฝนจะมาในช่วงวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้านี้นะคะ
ส่วนช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งไปแล้ว
เห็นชัดเจนนะคะว่าแถบจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐม
สิงห์บุรีอ่างทองใกล้ใกล้โซนนั้นมีสีแดงเข้มนะคะ
ส่วนคลื่นทะเลอ่าวไทยแล้วก็อันดามันแตกต่างกันมาก
อ่าวไทยเล็กน้อยนะคะแต่ว่าฝั่งอันดามันตอนล่าง
นับตั้งแต่พังงาลงไปต้องระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะ
ฝนตกลงมาแบบนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
วันนี้เรามีเรื่องราวมีภาพให้เห็นกันนะคะว่า
เกิดผลกระทบมากมายแต่ขณะเดียวกันค่ะ
ชาวบ้านเกษตรกรก็บอกว่าตกลงมาเลยฉันจะปลูกต้นไม้ขาย
นอกจากกระเจียวหวานที่ดิฉันปลูกแล้วเนี่ยนะคะฟ้าทลายโจรกำลังมาแรงเลยค่ะเป็นสมุนไพรที่หลายคนอยาก
จะรับประทานเพื่อต้านโควิดเนี่ยนะคะหรือว่าช่วยรักษาโควิดที่ตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เช่นกันค่ะชาวบ้านรวมกลุ่มกันตั้งเป็นวิสาหกิจสมุนไพร
บ้านสวนขันวังอ่างปลูกฟ้าทลายโจร
เสร็จแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นยาอัดเม็ดเป็นแคปซูล
ตอนนี้มียอดสั่งจำนวนมากเรียกว่าผลิตไม่ทัน
ตามความต้องการเลยทีเดียวค่ะ
ไปดูหนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะ
สู้ชีวิตดิ้นรนจากวิกฤตโควิดเขาอยู่ที่กาญจนบุรีเป็นใคร

ครับร้องเพลงตามร้านอาหารกลางคืนเนี่ยครับ แล้วทีนี้โดนโควิดร้านก็เลยโดนสั่งปิดนะครับ ก็เลยหันมาทำอาชีพค้าขายแทนครับ หนุ่มนักดนตรีค่ะ พลิกชีวิตมาขายหมาล่า
แล้วเสียบไม้มาแบบนี้น่ารับประทานกันทีเดียว
ขายอยู่ที่หน้าวัดโปร่งไผ่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
จากคนที่เล่นแต่ดนตรีรู้จักแต่โน้ตเพลงไม่เคยรู้จักหมาล่า
ใช้เวลาศึกษาสามเดือนตอนนี้เป็นพ่อค้าหมาล่าเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ
มีสูตรเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็ขายดีมาตั้งแต่โควิดช่วงแรกคือสองปีค่ะ
รายได้ดีกว่าตอนร้องเพลงซะอีกนะคะ
วันหนึ่งพี่เขาบอกเลยว่าได้ประมาณห้าพันบาททีเดียว
คุณผู้ชมคูณเอาแล้วกันนะคะเดือนหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่
ก็สามารถที่จะมีชีวิตได้อย่างดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะ
สู้กันต่อไปค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าวิกฤตจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าเรามองให้เป็นโอกาสก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนดิฉันไปเก็บกระเจียวขายก่อนนะคะ
กำลังขายดีเหมือนกันสวัสดีค่ะ